เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมและวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่ครอบครัวของพี่อ้อมจากจังหวัดตราดจะต้องร่วมมือร่วมใจกันกู้วิกฤตตรงนี้เพื่อเขาต้องการเงินทุนนั้นไปต่อลมหายใจสร้างร้านขายของชำเล็กๆไม่ต้องใหญ่โตครับ
เพื่อคนในครอบครัวจะได้อยู่กันอย่างปลอดภัย
เรามาเอาใจช่วยกับครอบครัวของพี่อ้อม
ว่าจะตอบคำถามได้ถูกหมดทั้งสี่ข้อหรือไม่
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกสี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ตอบถูก๔๐๐๐บาท
อ้อมตายอม

ครอบครัวของเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
คำถามสี่ข้อนี้ไม่ได้ยากเลย
เป็นคำถามเกี่ยวกับทักษะชีวิตของครอบครัวทั้งนั้นเลยนะครับ

ผมขอเชิญพี่อ้อมขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่ผมมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องให้พี่อ้อมเลือก
อ้อมจะเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรก
เรามาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง สมุนไพร
เรื่องที่สอง ผลไม้
เรื่องที่สาม พริก
เรื่องที่สี่ อายุ
เรื่องที่ห้า อำเภอบ่อไร่

อ้อมจะให้ใครขึ้นมาตอบ

เลือกตอบ เรื่องพริกค่ะ ข้อสาม

พี่อ้อมเลือกตอบเรื่องพริกนะครับ

ปกติพี่อ้อมรับจ้างเด็ดพริกด้วย

กิโลก็ยี่สิบกับสิบห้าค่ะ

ครั้งหนึ่งพี่อ้อมเคยเก็บได้กี่กิโลครับ
วันหนึ่งเคยเก็บได้ยี่สิบกว่ากิโล

พริกถุงไหนต่อไปนี้
หนักหนึ่งกิโลกรัม

ค่ะ อืม อืมอืม

เก็บแล้วก็มีความชำนาญนิดหน่อยพอจะท

ไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ

จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตายอมขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปนะครับ

ให้คุณตายอมขึ้นมาตอบครับ

ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ให้ตาครับ
เพราะว่าตอนแก

สืบทราบข้อมูลมาด้วยว่าตาคือเขาเรียกว่าหมอป่าถูก ไหมครับ จ้าหมอป่าค่ะ
แสดงว่าตาก็ต้องเชี่ยวชาญนะสิ

ประเด็นข้อมูลค่ะ

ตาเป็นหมอป่าด้วยใช่ไหมครับ

ก็แสดงว่าสืบทอดกันมาอีกทีนึง

ป่าเนี่ยตารู้เลยไหมว่าไอ้ต้นนี้คือต้นสมุนไพรเห็นปั๊บแล้วรู้เลยไหม ถ้าอย่างนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ รู้
ข้อใดไม่ใช่สรรพคุณของฟ้าทลายโจรครับ
ตัวเลือกที่หนึ่ง แก้ไข้
ตัวเลือกที่สอง แก้ไอ
ตัวเลือกที่สาม แก้ฤทธิ์สีดวงทวาร
และตัวเลือกที่สี่ แก้มือเท้าชา

บอกเลยนะว่าไม่ต้องถึงมือหมอป่าอย่างคุณตาก็ได้
เพราะอะไรรู้ไหมดังทั่วบ้านทั่วเมืองขนาดฝรั่งมังค่าเนี่ยนะครับ
เขายังยกย่องเลยนะบอกว่าเป็นยาครอบจักรวาลมาก
แต่โรคหนึ่งครับในนี้ไม่ใช่สรรพคุณของฟ้าทลายโจรครับ
ตอบเรื่องสมุนไพรนะ ผมว่ากัน
เมื่อถูกต้องแล้วครับ ตาพร้อมไหมครับ ตาเลือกตอบ
ตัวเลือกไหนครับ ผมตอบตอนมือเข้าท่า
แก้มือเท้าชานะครับ
ขอให้ตาโชคดีนะ ขอให้ตอบคำถามข้อนี้ถูก
แล้วข้อที่สามที่กำลังจะตอบต่อไปนี้
ตาจะต้องเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แต่ยอมเลือกให้พี่จิ้งหลีดขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
แล้วตาจะเลือกให้พี่จิ้งหลีดตอบคำถามเรื่องไหนครับ
ยังเหลือเรื่อง ผลไม้

ตายอมเลือกเรื่องอำเภอบ่อไร่ให้พี่จิ้งหลีดขึ้นมาตอบนะครับ
ขอเชิญพี่จิ้งหลีดขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตาเลือกเรื่องอำเภอบ่อไร่ให้พี่จิ้งหลีดขึ้นมาตอบครับ

ก็ยี่สิบปีได้แล้วครับ ยี่สิบ

จิ้งหลีดพอจะทราบไหมว่าอำเภอบ่อไร่ของเราเนี่ยมีอนาเขตติดกับประเทศเพื่อนบ้าน

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ทิศตะวันออกของอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
ติดกับจังหวัดอะไรของประเทศกัมพูชา
ตัวเลือกที่หนึ่งพระตะบอง
ตัวเลือกที่สอง พนมเปน
ตัวเลือกที่สามพระวิหาร
ตัวเลือกที่สี่ พระศรีหนุ
เห็นคำถามแล้วตอบไม่ถูกครับ

พี่จิ้งหลีดเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

เลือกตอบตัวเลือกที่สามพระวิหารครับ
พี่จิ้งหรีดผมขอให้พี่โชคดีนะ
ขอให้มีโชคกับการตอบคำถามข้อนี้นะครับ
อ้ายคงจะสละสิทธิ์นะครับในวันนี้
คงจะเหลือแต่พี่เยาคนเดียวเท่านั้นที่จะมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
พี่จิ้งหลีดจะต้องเลือกว่าจะให้พี่เยาขึ้นมาตอบคำถามในเรื่องอะไรครับ
ระหว่างเรื่อง ผลไม้ กับอายุ
พี่จิ้งหรีดเรื่องให้พี่เยาขึ้นมาตอบในเรื่องผลไม้นะครับ
เชิญพี่เยาขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านสุดท้ายครับ

หนักใจทำไมอะเห็นบอกว่าเคยทำอาชีพนี้ด้วยไม่ใช่เหรอครับ

ปกติที่เคยเก็บนี่พอจะทราบไหมครับว่าเป็นพันธุ์อะไรบ้าง

คำถามสำหรับเรื่องนี้ คือสิ่งนี้ครับ
คำถามมีอยู่ว่า ทุเรียนลูกไหน คือ ทุเรียนหมอนทองครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งลูกที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองลูกที่สอง
ตัวเลือกที่๓ลูกที่๓
และตัวเลือกที่สี่ลูกที่สี่ครับ
อยากจะดมกลิ่นไหม

ผมจะให้พิสูจน์ลูกที่หนึ่งก่อนนะ

นี่คือตัวเลือกที่สองนะครับลูกที่สอง

นี่คือตัวเลือกที่สามนะครับ
และสุดท้ายตัวเลือกที่สี่
คำถามนี้ง่ายมากเลยถ้าเกิดเป็นของพี่เขยครับ
เพราะว่าเขาอยู่จันทบุรีตั้งแต่เกิดครับ
พี่เยาเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

พี่เยาเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ลูกที่สี่นะครับ

ครอบครัวของพี่อ้อมจากจังหวัดตราด
จะสามารถมีเงินทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจ
มีร้านชำเป็นของตัวเองได้หรือไม่นะครับ

ครับ
พริกถุงไหนต่อไปนี้หนักหนึ่งกิโลกรัม

เรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยครับ